เธอโดนอดีตแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย

เขียวไปทั้งตัวเลยนะคะตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

ประเด็นที่สองไปแจ้งความไว้ในท้องที่สพบางกรวย
เดือนแล้วแม้แต่เสียงโทรศัพท์เรียกเธอไปสอบปากคำก็ไม่มี
แปลง่ายคือคดีไม่คืบเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
เฮ้ย ถีบล้มทั้งยืนเลยเห็นไหมคะตอนแรกตบก่อนเปิดก่อนเลยตบตบ
สงสารผู้หญิงอายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะโอ้โหนี่คบกันแค่เดือนเดียวนะ
เดียวออกไลน์เลยเหรอ เดือนเดียวออกไลน์เลยออกไลน์มาเลยออกไลน์ให้เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งถีบอะถีบผู้หญิงอายุสิบแปดปีปีน้องตัวนิดเดียวล้ม
ทั้งยืนอะอย่าไปทนค่ะนี่ลูกผู้หญิงนะคะจะเลือกแฟนเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยชื่อว่าน้องมายอายุสิบแปดปีเอามาให้กับเพจ
ทำไมต้องเอามาให้เพจอะ ก็เอาไปให้ตำรวจแล้วตำรวจไม่ทำ ครับ
อะไรอะคดีไม่คืบอะร้อนใจอะค่ะเธอบอกว่าเธอโดนอดีต
แฟนเก่าเนี่ยทำร้าย แฟนเก่าชื่อว่าบิวนะคะ เธอคบกับนาย
บิวมาได้สักประมาณเดือนนิดนิด แล้วย้ายมาอยู่บ้านฝ่ายชายใน
พื้นที่จังหวัดนนทบุรีช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอ
ไปจับได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยแอบไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นนี่คบซ้อน
สอนมาแล้วผู้ชายเป็นอะไรนะคะตัดสินใจเลิกรากับนาย
บิวถูกแล้วในเมื่อคุณจะคบคนอื่นใช่ไหมฉันก็เลิกนะฮะ
คุณมายบอกแบบนี้ตัดสินใจเลิกรายกับนายบิวแต่นายบิวเนี่ย
ไม่ยอมพอไม่ยอมเสร็จปุ๊บคือจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนประมาณ
นี้ไม่ยอมให้คุณมายเนี่ยเลิกแล้วไปยึดโทรศัพท์ของเธอมา
ด้วยแล้วทำร้ายร่างกายตบหน้าผลักลงพื้นถีบแล้ววันนั้นเนี่ย
ไปหยิบมีดปาดเนยมาด้วยนะหยิบมาทำไมอะ คุณมายไม่ได้เล่า
ประเด็นนี้นะคะแล้วโอ้โหอันนี้หนักเลยการกระทำทั้งหมดของนาย
บิวมีคนในครอบครัวของนายบิวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ไม่
มีใครห้ามไม่มีใครห้ามไม่ว่าเป็นคนถ่ายคลิปด้วยญาติของ
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้ถีบกระเด็นกระดอนแบบนี้นะคะเธอ
บอกว่าเธอไม่ทนแล้วค่ะช่วงที่นายบิวไม่อยู่บ้านเนี่ยเธอ
แอบวิ่งหนีออกมาจากบ้านวิ่งหนีออกมาจากบ้านนะคะ ในสภาพ
ร่างกายเป็นแบบนั้นนะคะในสภาพร่างกายนี่ ช้ำขนาดนี้ค่ะ ช้ำ
แขนขาลำตัวถึงบอกไงฮะว่าตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยอะ
ถูกทำร้ายนะคะเธอก็เลยนี่รีบไปตรวจร่างกายเพื่อเอาหลัก
ฐานไปแจ้งความไว้ที่สภบางกลวยผ่านมาแล้วกว่าสามเดือน
คดีไม่คืบนะคะไม่มีแม้แต่เสียงโทรศัพท์จากตำรวจเรียกเธอไปสอบ
ปากคำในฐานะผู้เสียหายเธอก็เลยตัดสินใจในเมื่อตำรวจอะดู
แบบนี้พึ่งไม่ได้แล้วพึ่งเพจดีกว่าพึ่งโซเชียลดีกว่าเอา
พอเอามาร้องแบบนี้ปุ๊บเป็นข่าวเลยเป็นข่าวเลย
ไม่แน่ใจว่าไอ้ข่าวที่มันออกไปที่เราพยายามอ่านพยายามนำเสนอเนี่ย
จะไปกระตุ้นการทำงานของสพบางกลวยได้หรือเปล่า
นนทบุรีเนี่ยเหรอฮะ ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ